มาดูเรื่องของการเยียวยานะคะให้กับญาติผู้เสียชีวิตให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะสำหรับยอดเงินบริจาคตอนนี้ก็คือมากกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้แล้ว ตอนแรกตั้งเป้าเอาไว้ว่าห้าสิบล้านบาท ก็จะ ให้รายละหนึ่งล้านบาท ตอนนี้ก็คือยอดเกินแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีการปิดรับบริจาคสิบหกกุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งทางอครับอ่าใช่ ฮะ ครับาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการติดตามมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ตอนนี้เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินเยียวยานะคะก็คือในวันพรุ่งนี้ครบรอบเจ็ดวันที่เหตุการณ์เกิดขึ้นพอดีแต่ที่ประชุมคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพิจารณาหลักเกณฑ์เยียวยากำหนดจ่ายให้กับผู้เสียชีวิตได้เร็วที่สุดก็คือวันจันทร์สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ยี่สิบเจ็ดรายได้รับเงินเยียวยารายละหนึ่งล้านบาท ยกเว้นผู้เสียชีวิตสามราย
และคู่กรณีจะไม่ได้รับเงินเยียวยานะคะส่วนผู้บาดเจ็บที่นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้เงินเยียวยา สองแสน บาท ผู้บาดเจ็บไม่สาหัสได้เงินเยียวยา หนึ่งแสน บาทซึ่งจะโอนไปให้ทางจังหวัดภายในเย็นวันที่สิบเจ็ดหรืออย่างช้าก็คือสิบแปดกุมภาพันธ์เงินส่วนนี้ไม่เกี่ยวกับเงินบริจาค

ผู้ได้รับผลกระทบก็ได้ออกหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาแบบนี้นะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือรายละหนึ่งล้านบาท
ผู้บาดเจ็บถ้าพิการถาวรหนึ่งล้านบาท
พิการทั่วไปไม่เกินเจ็ดแสนบาท
บาดเจ็บหนักสองแสนบาท
บาดเจ็บปานกลางหนึ่งแสนบาท
บาดเจ็บเล็กน้อยไม่เกินสามแสนบาท
ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่ายอดเงินไม่เกินสามหมื่นบาทนะคะ

ผู้ว่าบอกว่ายอดเงินบริจาคตอนนี้ที่ผ่านบัญชีช่วยเหลือ
อันนี้คือตามเวลาที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
ก็คือหกสิบแปดล้านกว่าบาทนะคะยอดของวันนี้
ซึ่งก็จะปิดบัญชีในการบริจาค สิบหก กุมภาพันธ์นี้ สี่โมงเย็นนะคะ
ท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีผู้ที่แจ้งเรื่องไปตามจุดต่าง
ว่าได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็จะไปตรวจสอบเพื่อความชัดเจนนะฮะว่าถ้าบาดเจ็บจริงเนี่ย
เงินตรงนี้ก็จะไป ช่วยเหลือ นะครับ ก็จะให้